เราแนะนำแต่สถานที่เที่ยว
สถานที่กินล่ะมีเหมือนกัน

คุณผู้ชมครับต้องไปที่นี่เลย

เราไประนองแล้วเราไประยองต่อ

แต่ที่จะพาไปนี่ระยองคุณผู้ชมครับ
ไปทานก๋วยเตี๋ยวโอ่งมังกร

ปกติถ้าจะกินก๋วยเตี๋ยวโอ่งมังกร
ชื่อดังแล้วก็ต้องไปราชบุรี

แต่มาวันนี้ไปที่ระยองก็มีเหมือนกันฮะ
นี่เลยร้านก๋วยเตี๋ยวโอ่งมังกร
ตำบลเนินพระอำเภอเมืองจังหวัดระยอง
เรียกได้ว่าเป็นร้านขวัญใจชาวระยองแล้วนะตอนนี้ ค่ะ

เตี๋ยวที่มีรสชาติกลมกล่อมจัดจ้านหอมกลิ่นเครื่องเทศ เส้นเห้ นียวนุ่มอร่อยเหาะบวกกับ โอ ย

ทำให้ลูกค้าติดอกติดใจกันทุกราย
สไตล์การตกแต่งร้านก็ไม่เหมือนใคร

โอ้โหเป็นโอ่งหมดเลย
โอ่งมังกรหมดเลยครับคุณผู้ชมครับ
ไล่ตั้งแต่ภาชนะ โอ้โหที่ใส่นงใส่น้ำนี่ก็ เป็นโอ่งหมดเลย
ทุกอย่างโอ่งหมดครับเป็นโอ่งมังกรหมดเลยไปพูดคุยกับเจ้าของร้านนะครับ
ก็คือนางชายานันอุตภาวเล่าว่าเปิดร้านมาได้เพียงแค่สามเดือนเศษเท่านั้นนะ
ได้รับการตอบรับจากลูกค้าเป็นอย่างดีเพราะว่าก๋วยเตี๋ยวของที่ร้านให้เครื่องเยอะอย่างที่บอกไป
ใส่ใจคุณภาพด้วยนะครับราคาเริ่มต้นชามธรรมดาไม่แพง
อิ่มจุใจแน่นอนซึ่งพอมาทานก๋วยเตี๋ยวที่นี่บอกเลย
ว่ามีให้เลือกหลากหลาย

ก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นหมูตุ๋นเย็นตะโฟซุปเปอร์ขาไก่
หรือถ้ามาเยอะสั่งเป็นเซ็ตหม้อใหญ่ได้เลย
เซตใหญ่นะทานกันได้ ห้าถึงหก คนเลยทีเดียว
คือน่าจะเป็นเซตนี้ค่ะดูใหญ่มาก
ราคามันก็จะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบเก้าบาท ดูสิ
ก็หารกันสิครับแชร์กันแชร์กัน
แชร์กันแบบนี้ไม่ผิดกฎหมายแต่ถ้าไปเล่นแชร์มีสิทธิ์นะครับ
อันนี้ไม่ได้ลูกโซ่นะคะ
เท่านั้นไม่พอนอกจากนี้ยังมีก๋วยเตี๋ยวแล้วนะ
ก็ยังมีข้าวขาหมู นี่ไงคุณโอ้ย

เขาบอกว่ามีข้าวแห้งไก่ตุ๋น อ่า อ๋อข้าวแห้งไก่ตุ๋น
แล้วก็มีอย่างอื่นให้บริการเยอะแยะมากมาย
ส่วนนี้คือ น้ำ น้ำมะตูมน้ำเก๊กหวย น้ำ สมุนไพร
น้ำลำไยกระเจี๊ยบโอเลี้ยงโอ้โหมีหมดเยอะแยะ
คือเท่าที่ดูนะผมสังเกตนะ
สีของร้านเขียวแล้วก็ป้ายแบบนี้
มันจะคล้ายคลึงมากแล้วเนี่ยโอ่งแบบนี้ด้วย
คล้ายคลึงกับโอ่งมังกรร้านก๋วยเตี๋ยวโอ่งมังกรราชบุรีมาก

แต่ตอนนี้ไอ้ที่เราดูกันอยู่เนี่ย
นี่คือก๋วยเตี๋ยวโอ่งมังกรที่เขาไปเปิดอยู่ที่จังหวัด
ระยอง คือจริงถ้าเกิดว่าคุณผู้ชม ถูกต้องครับ
ไม่ได้อยู่แถวราชบุรีหรือว่าอยากจะทานก๋วยเตี๋ยว
ที่เป็นก๋วยเตี๋โอมังกรแบบนี้แล้วอยู่แถวระยอง
หรือว่ามีโอกาสได้ไปจังหวัดระยองก็ไปทานกันได้ที่จังหวัดระยอง
เพราะว่าตอนนี้เขาก็มีไอเดียในจุดขาย
ในการสร้างแบบแรงบันดาลใจหรือว่าสร้างจุดขาย
อยากจะให้ลูกค้ามาเข้าร้านกัน
ด้วยการที่หากิมมิกเล็กอย่างใช้โอ่งมังกร
มาเป็นภาชนะบ้างแต่ว่าที่สำคัญนอกเหนือจากเรื่องของไอเดียแล้วเนี่ย
รสชาติของอาหารที่มันอร่อยถูกปาก
แต่ผมจำได้จริงนะเนี่ยเหมือนกันเลย

เพราะว่าความอร่อยเนี่ยขึ้นชื่ออยู่แล้ว